ให้ดูคลิปนี้คุณผู้ชมอย่ากระพริบตาเลยนะ
กล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้เมื่อแท็กซี่จากเลนขวาครับ
เบี่ยงเข้าเลนซ้ายปาดเข้าเลนซ้าย
แล้วมอเตอร์ไซค์มาทางตรงมันเกิดอะไรขึ้นดูค่ะ
โอ้ย
อุ้ยว่าแล้วอุ้ย
ผิดเต็มเต็มเลยแท็กซี่อะ

นี่มึง ผมมีกล้องหน้ารถอยู่ครับ

เนี่ยเห็นภาพตอนที่เกิดเหตุนะ

ผมมีกล้องหน้ารถอยู่นี่คือเป็นหลักฐานได้

จะเข้าไปตรงลานจอดเมื่อกี้

ใช่ค่ะคือกี่เลนอะ
หนึ่ง สองเนี่ยสองสามปาดเข้ามาแบบนี้

แบบนี้ไม่ควรขับแท็กซี่จริง
แล้วเขาก็เตรียมเลยจะเอาคลิปนี้ค่ะให้ตำรวจ
เพื่อที่จะยืนยันว่าคนขับแท็กซี่ผิดแต่ว่าป้ายทะเบียนมันเห็นไม่ชัด
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าแท็กซี่ลงมาดูแลมาช่วยเหลือคนเจ็บหรือเปล่า

อันนี้เอามาให้ดูเตือนใจกันไว้นะคะคุณผู้ชม
ขับรถขับราจะเข้าเลนไหนจริงมันจะต้องมีระยะนิดนึง
จะมาเบี่ยงซ้ายแบบกระทันหันแบบนี้มันก็เกิดอุบัติเหตุล่ะค่ะ